วันนี้ทีมข่าวของเราไปตามเรื่องนี้ให้นะฮะ
ได้ยินข่าวแล้วเชื่อว่าหลายคนทั้งสลดใจแล้วก็สะเทือนขวัญเหลือเกิน
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น
ลูกสาวอายุสิบสี่ปีมีแฟนนุ่มนะ
เป็นชายหนุ่มเด็กหนุ่มอายุสิบหกปี
อ้างว่าแม่เนี่ยกีดกันไม่ให้รักกันกีดกันขัดขวางความรัก
ตัวของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีวางแผนให้แฟนนุ่มวัยสิบหก
มาที่ห้องที่อยู่กับแม่แล้วก็พี่ชาย
ตั้งใจจริงเนี่ยคือกะว่าจะให้แฟนนุ่ม แทงทั้งแม่แล้วก็พี่จนเสียชีวิต
สุดท้ายเนี่ยเจอแม่ก่อนแทงแม่ก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะพี่ชายพยายามจะมาช่วยก็ถูกแทงจนได้รับบาดเจ็บ
โหไปดูตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุแถวสมุทรปราการนะครับแล้วก็คุมตัวทั้งคู่ได้นะฮะ อันนี้อันนี้เป็นลูกสาว

การติดคุกอะเราก็ออกมันไม่มีอะไร
มากมายหรอก การทำงาน
ทั่วเลย ใส่ชุดนักเรียน ดู
มึงทำอย่างเงี้ย ใจเย็นพี่ใจเย็น ใจเย็นนะครับ นั่งก่อนนั่งก่อนใจเย็นเนาะ
มีแผลไหม
ยะ ยะ

โดนแทงตรงหลังนั่นไงตรงคออะ
ตรงคออะ ตรงคออะ นัดนัดนัดแผลเปิดอยู่ อ่า
นี่ฮะคือด้านในห้องเมื่อสักครู่นี้ คุณแม่เสียชีวิตแล้วนะครับ

ส่วนผู้ชายที่เสื้อผ้าเปื้อนเลือดไปซุดนั่งอยู่
เนี่ยนั่นคือลูกชาย ที่พยายามเข้าไปช่วยเหลือแม่ โอ้โหถูกแทงไปด้วย ตอนพยายามไปช่วยแม่ ค่ะ เนี่ยเลือดยังเต็มเสื้อแบบเนี้ย ใช่
ตอนที่แฟนนุ่มของน้องสาวเนี่ยแทงแม่อยู่ น้องสาวอายุสิบสี่นะฮะ ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ที่มีเสียงชาวบ้านบอกยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยเนี่ย
นั่นคือเด็กหนุ่มวัยสิบหกปีที่แฟนสาวเขาวางแผนให้มาฆ่าแม่
อ้างว่ากีดกันความรัก โอ้โหทุกผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ใช่ค่ะ
ในห้องพักในตึกเอื้ออาทรขจรวิทย์ตึกสามสิบเก้านะครับ
อยู่ที่ตะบนบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
นี่กู้ภัยก็เข้าไปด้านในกันแต่ก็ช่วยไม่ทันแล้วคุณแม่เสียชีวิตแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มคืนที่ผ่านมานะครับท้องที่สพบังพลี
หลังได้รับแจ้งเหตุก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุคุณแม่เนี่ยอายุห้าสิบสามปีนะฮะ
ชื่อนางสาวจีรภาเสียชีวิตแล้วเสียชีวิตจมกองเลือด
อยู่ในจุดที่เป็นหน้าห้องน้ำในห้องพัก โอ้โหแล้วดูฮะ ค่ะ
คือมีดเนี่ยเห็นไหมมีดปลายแหลมยาวสักสิบห้าเซนติเมตร บาดแผลของ คนที่เป็นแม่ที่ถูกแทงเข้าไปเนี่ยนะครับ
เข้าแก้มซ้ายสองแผลแก้มขวาหนึ่งแผล ลำคอด้านหน้าอีกสามแผล
แล้วก็มีท้ายทอยอีกหนึ่งแผลด้วย รวมเป็นเจ็ดแผลด้วยกันนะฮะ
โอ้โหแผลแต่ละจุดคุณผู้ชมสังเกตไหมคะว่าแทงที่บริเวณใบหน้าที่คอที่หน้าทั้งหมดเลยนะที่แก้มเห็นไหมที่คอด้านหน้าที่ไทยทอยที่แก้มสองข้างเลย
โอ้โห คือแทงแบบด้านบนหมดเลยอะพี่อุ๋ยคือจุดสำคัญหมดเลยอะ
สงสารมากนะครับ เสียชีวิตเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
มีดปลายแหลมเนี่ยยาวสิบห้าเซนติเมตรตกอยู่ที่พื้นนะครับในห้องที่เกิดเหตุ
นี่เป็นหลักฐานที่ตำรวจก็ตรวจยึดเอาไว้ได้ แล้วในห้องนอนตรงเนี้ย ในตึกเอื้ออาทรขจรวิทย์ตึกสามสิบเก้าเนี่ย
โอ้โหข้าวของกระจัดกระจายเต็มไปหมดค่ะรอยเลือดนี่กระจายเต็มพื้นห้องไปหมด
โอ้โห ลูกชาย ของผู้ตายที่เป็นพี่ชายของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีโอ้โหนี่ในห้องน้ำ
แม่ คือคนที่เจ็บอีกคนนึงคือพี่ชายนะของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีเนี่ยฮะลูกชายของผู้ตาย
เขาชื่อกิตินะครับอายุยี่สิบสามนี่ก็ถูกแทงเยอะนะฮะ เข้าตามลำตัวตามคอหัวไหล่ใบหน้า
นี่กู้ภัยก็ต้องช่วยกันปฐมพยาบาล
นะครับนำตัวส่งโรงพยาบาล ผู้ก่อเหตุอย่างที่บอกครับเป็นเยาวชนทั้งสองคน
ก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะเพราะว่าชาวโบ้งชาวบ้านเนี่ยเขามาช่วยกันปิดล้อมกันไว้ทันก่อน
คนนึงเนี่ยเป็นเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีสมมุติว่าชื่อน้องบีก็แล้วกันคือลูกสาวของผู้ตายน้องสาวของคนเจ็บ
อีกคนนึงคนก่อเหตุนี่คือคนแทงเลยนะฮะ คือเด็กหนุ่มเป็น เด็กเด็กหนุ่มวัยสิบหกปีนะฮะ
สมมุติว่าชื่อนายเอก็แล้วกันเอนี่เป็นแฟนของบี เอยังอยู่ในชุดนักเรียนอยู่เลยนะครับ
คราบเลือดนี่ติดเต็มเสื้อผ้าไปหมด ตอนที่มาถึงเนี่ยอยู่ที่หน้าห้องพักที่เกิดเหตุ ที
ตำรวจคุมตัวไว้ได้คือทางกู้ภัยก็พยายามพูดในลักษณะเหมือนกับ ให้ผ่อนคลาย
ค่ะแต่ว่าทั้งคู่คือสีหน้าเรียบเฉยหน้านิ่งมากนะคะ หน้านิ่งมาก
ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรกันอยู่ คือไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้เสียใจไม่ได้ตกใจไม่ได้พูดคำขอโทษออกมาด้วยซ้ำ
แล้วคำให้การต่างของทั้งคู่ที่ออกมาเนี่ยมัน แม่เขาไปคิดไปจดไปจำกัน
อย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยนะ ท่านผู้ชมครับ บีเนี่ยนะ เด็กหญิงวัยสิบสี่ปีเนี่ย รับสารภาพกับเจ้าหน้าที่บอกว่าตัวของเธอเนี่ย ค่ะ
กับเอแฟนนุ่มวัยสิบหกปีคบหากันมาระยะหนึ่งแล้ว

โดนแม่กับพี่ชายเนี่ยกีดกัน
บีเนี่ยบอกว่าบีเนี่ยเป็นคนวางแผนเพื่อจะฆ่าทั้งสองคนนะฮะ

ก่อนหน้านี้เนี่ยบีบอกว่าบีเนี่ย
ออกไปอาศัยอยู่กับเอแฟนนุ่มก็ออกไปอยู่ได้ไม่กี่วัน
แล้วก็วางแผนกันว่าจะกลับมาที่ห้องเพื่อลงมือฆ่าแม่กับพี่ชาย
พากันกลับมาที่ห้องพักแล้วก็พบว่าแม่เนี่ยกำลังอาบน้ำอยู่
ในห้องนอนส่วนพี่ชายเนี่ยนอนอยู่อีกห้องนึงบีบอกว่า
บีก็ใช้จังหวะตรงนี้ เปิดประตูแล้วก็ให้เอ ไปหลบใน
ห้องครัวด้านหลังห้องพักมันจะมีส่วนห้องครัว
ตัวของพี่ชายเนี่ยนอนอยู่ที่ห้องพักอีกห้องนึง
อยู่ในห้องน้ำอาบน้ำอยู่
แล้วบีบอกว่าบีเนี่ยเป็นคนไปหยิบมีดในครัว

เนี่ยฮะบอกว่าให้ใช้มีดเล่มนี้อะไรประมาณอย่างเนี้ย
จังหวะนั้นแม่เดินออกมาจากห้องน้ำพอดี

แม่ก็กรีดร้องพยายามคลานหนีออกมาจากจุดที่ตรงเป็นจุดหน้าห้องน้ำ

พี่ชายนอนอยู่ในห้องได้ยินเสียงพอดี

โดนแทงสวนใส่เข้าไปอีก ค่ะ

เพื่อขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน

ก็ชุลมุนวุ่นวายตามมา

เขาแม่เรานะลูก รู้ค่ะแต่ด้วยความที่ก็ห้ามอะไรไม่ได้ในเมื่อหนูมีอาการทางจิตและจิตตกด้วยหนูก็ไม่สามารถห้ามอะไรได้เมื่ออาการที่หนูกำเริบ ไม่ใช่หนูวางแผนให้แฟนมาฆ่าแม่เนี่ยนะ
โอ้โหฟังคำตอบของเด็กหญิงบี
วัยสิบสี่คือใจหายจริงนะพี่อุ๋ย
ทั้งน้ำเสียงและคำตอบของเด็ก
เสียงแบบนิ่งไม่ได้สะทกสถานอะไรเลย

บอกว่าจิตตกช่วงนั้นหนูจิตตก

โอ้โห สิ่งต่างนี่ที่พูดออกมานี่มันเหมือนกับ

ใช่ขนาดคลิปเสียงเมื่อสักครู่ก็ถามย้ำนะ
ว่าหนูให้คนมาฆ่าแม่จริงเหรอลูก

แล้วอ้างว่าช่วยไม่ได้ช่วงนั้นช่วยไม่ได้จริงหนูก็จิตตก

ส่วนเอเนี่ยนะคนที่เป็นคนแทงอะนะ
แฟนของบีเนี่ยเด็กหนุ่มวัยสิบหกปี
เขาบอกว่าก็มีแฟนสาวเนี่ยเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีเนี่ย
แฟนของเขาเนี่ยสั่งให้เขามาฆ่าแม่กับพี่ชาย
บอกว่าถูกกิดกันความรักไม่ให้คบหากัน
อ้างว่าทั้งคู่เนี่ยยังเรียนอยู่อะไรประมาณอย่างนั้น
ซึ่งก็จริงนะก็หนูยังเด็กกันทั้งคู่เลยอะ
เด็กหญิงอายุสิบสี่ น้องผู้ชายอายุเพิ่งสิบหกก็อยู่ในวัยเรียนจริง
คือถ้าคบกันก็ต้องคบกันแบบเหมาะสมใช่ไหม

นี่เป็นคำกล่าวอ้างของทั้งสองคนนะฮะ
คือเอเลยบอกว่าทีนี้ด้วยความรักที่เขามีต่อกันเนี่ย
เขาจึงตัดสินใจวางแผนแล้วก็ลงมือก่อเหตุ
เออ้างว่าทำไปช่วงนั้นเขาก็ขาดสติด้วย
ก็ต้องขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปจริง
เดี๋ยวถ้าพ้นโทษออกมาเนี่ยเอบอกว่าเขาจะทำแต่สิ่งดี

ผมก็เลยทำไปโดยแบบนี้ครับ ไอ้เนี่ยเราเดินเข้ามาเนี่ยในตึกใช่ไหมลูก ผมเดินเข้ามา

เดินมาแล้วก็นางเบียดเบียนความสนใจ
ผมก็เลยแทงแม่เขาไปหลายแผลอยู่
สิ่งที่ผมคิดจะทำโดยฟุ้งซ่านหรือว่าขาดสติ
คนในโซเชียลจะว่ายังไงก็ช่างนะครับ

และเมื่อผมออกมาจากสิ่งเมื่อผมออกมาจากคุกหรือว่าเรือนจำ
ผมจะทำสิ่งที่ดีขึ้น
มันจะมาสำนึกอะไรตอนนี้ล่ะน้องเอ้ย
คือคนนึงเนี่ยบอกจิตตก
อีกคนนึงบอกช่วงนั้นฟุ้งซ่านขาดสติ
แม่หลายคนบอกว่ากฎหมายเด็กและเยาวชนเนี่ย
ไม่รู้ว่าทั้งคู่เนี่ยจะโดนโทษขนาดไหน
ค่ะก็คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะค่ะ
โดยเฉพาะคำตอบของลูกสาวคุณแม่ค่ะ

ที่อยู่ดีก็อ้างคำว่าหนูมีอาการทางจิต
หนูจิตตกคือมันเป็นการกล่าวอ้างของเด็กคนนึงที่แบบ
มีอาการทางจิตจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยพี่อุ๋ย
แต่อยู่ดีหยิบยกคำพูดลักษณะแบบนี้ขึ้นมาพูดว่าหนูป่วยทางจิต

ก็คือคนเจ็บนะฮะลูกชายของผู้ตาย

พี่ชายของคนที่วางแผนก่อเหตุ
นี่ฮะบาดแผลที่เขาถูกแฟนของน้องสาวแทงใส่เข้าไปเนี่ย

คือเขาบอกว่าขณะนั้นเนี่ยเขานอนอยู่ที่เตียง
ได้ยินเสียงแม่กรีดร้องก็รีบวิ่งไปดู
เห็นแฟนนุ่มของน้องสาวกำลังใช้มีดจ้วงแทงแม่อยู่ที่หน้าห้องน้ำ
พอเข้าไปเนี่ยก็หันมาใช้มีดเล่มเดียวกันมาจ้วงแทงใส่เขา
เนี่ยฮะจนเจ็บจนมีบาดแผลหลายแผล
เขาก็ต้องวิ่งหนีตายออกมานอกห้อง
ทำไมมึงทำอย่างนี้ ผมได้ยินเสียงโวยวายในห้องผมก็เลยรีบเร่งเข้าไป
เราหลับอยู่ตรงไหนเตียงตรงไหนเตียงขวามือเหรอ

เห็นอะไรอะเขาเสียงดังแล้วเรา
แม่กำลังโดนไอ้นั่นมันแทงอยู่

ก็คุมตัวได้ที่หน้าห้องนั่นแหละ ค่ะ
เด็กหญิงวัยสิบสี่กับชายหนุ่มวัยสิบหก
ตอนที่สพบางพลีนำตัวลงมาจากห้องที่เกิดเหตุ

คืออันนี้ปิดหน้าปิดตาคลุมผ้าก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาเขาอะนะ

ปรากฏว่าชาวบ้านเป็นร้อยนะฮะ

เกือบไม่รอดนะฮะกว่าจะเอาขึ้นรถไปโรงพักได้

นี่เห็นไหม
คือคนที่เขามารอดูคุณผู้ชม
เขาไม่สนเลยนะว่านี่คือเด็กและเยาวชน
เขาคิดแค่ว่าสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณก่อเหตุมัน
มันทำให้เขาควบ
คนที่มันรอดูคือเขาควบคุมอารมณ์ไม่ได้

เขาก็เลยเนี่ยพุ่งเข้าไปจะไปลุมประชาธรรมกันแบบนี้
นี่ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความมามาถามมาคุยกันเยอะนะ
ท่านแลกเปลี่ยนมาบอกจะติดกี่ปี

คือเด็กและเยาวชนก็ต้องไปสารเยาวชนและครอบครัว
บทลงโทษมันก็ไม่ได้หนักเหมือนบทลงโทษของผู้ใหญ่

ฆ่าโดยไต่ตองมันโทษประหารชีวิตนะพี่อุ๋ย

ใช่ถ้าเป็นผู้ใหญ่นะมันฆ่าโดยไต่ตอง

แต่นี่เป็นเด็กและเยาวชนมันไม่ได้มีโทษแบบนั้นค่ะ

เยาวชนครอบครัวเนี่ยอันนี้แน่
แต่เด็กหญิงอายุสิบสี่นี่จะถึงขั้นไหนยังไม่รู้เลย

ส่วนคนเจ็บเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็คือพี่ชายของคนที่วางแผนก่อเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พาไปโรงพยาบาลนะฮะ
เพราะบาดเจ็บเหมือนกันนะครับเมื่อคืนนี้ฮะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมไล่เรียงดูภาพเหล่านี้ไปกับเรา เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา
ก่อนที่จะเกิดเหตุนะคะนี่ใส่ชุดนักเรียนในเอนามสมมุติวัยสิบหกปี
แฟนนุ่มของเนี่ยเด็กหญิงวัยสิบสี่อะใส่ชุดนักเรียน นี่ยังขาสั้นอยู่เลยเนี่ยเห็นไหม
เดินมาแบบนี้ เดินมาจากหน้าเซเว่นทางเข้าหมู่บ้าน โอ้โหดูสิ
เดินผ่านป้อมรปภ เข้าไปในหมู่บ้าน ก็เดินแบบปกติอะเนาะ อืม
ก็เนี่ยเด็กนักเรียนคนนึงอะใครจะไปคิดอะ
ว่าจะไปก่อเหตุฆ่าคนตายว่าจะเดินไปก่อเหตุฆ่าคนตาย
คือคือวัยแบบนี้ต้องเดินกลับไปก็ต้องทำการบ้านแล้วมั้งใช่ไหม
เดินใช่ อะไรเนี่ยคิดอะไรอยู่ในหัวคือคิดคือจะไปฆ่าวางแผนฆ่าแม่
เดินผ่านป้อมรปภเข้าไปในหมู่บ้านนะคะไล่เรียงดูภาพไปเรื่อยๆต่อเนื่องได้เลยนะคะ
ครับนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนที่เกิดเหตุนี่ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็เดินผ่านองค์พระที่อยู่ในหมู่บ้าน
แต่พอช่วงเย็นสักหกโมงครึ่ง ก็ไปนั่งหลบอยู่ที่สนามบอลในหมู่บ้าน
แล้วจุดที่นั่งหลบเหมือนกับกล้องวงจรปิดจะส่องไปไม่ถึงนะคะ ครับ
จะส่งไปไม่ถึง เนี่ยในเอ อายุสิบหกปีคนนี้ ก็ค่อยๆเดินนะ
ค่อยเดินเข้าไปค่อยเดินเข้าไป
แล้วเดี๋ยวจะมีภาพตอนช่วงเวลาประมาณเกือบเกือบสามทุ่มอะค่ะ
ผู้ก่อเหตุก็เดินอยู่ฝั่งตรงกันข้ามตึกที่เกิดเหตุ
เดินไปเดินมา แล้วก็ไปนั่งอยู่ริมทางเท้า
แล้วเดี๋ยวก็จะเดินผ่านกล้องไป
พอช่วงสักสามทุ่มเก้านาที ผู้ก่อเหตุเดินกลับเข้ามาที่เดิม ครับ
แล้วก็เหมือนกับว่านั่งรอตรงที่เดิม
นั่งอยู่สักประมาณสิบห้านาทีได้

แล้วก็มานั่งตรงที่เดิม
นั่งจนสักประมาณสามทุ่มยี่สิบสองนาที ครับ
หลังจากนั้นก็ลุก แล้วก็เดินเข้าไปในตึกที่เกิดเหตุ
คือผู้ก่อเหตุเหมือนกับชะโงกหน้าส่องดูอะค่ะ
เพราะว่าห้องที่เกิดเหตุอยู่ชั้นหนึ่งอยู่ด้านล่าง อืม
หลังจากผู้ก่อเหตุเข้าไปในห้อง
เด็กหญิงบีวัยสิบสี่ก็ออกมาจากห้อง
แล้วถือถุงอะไรก็ไม่รู้ออกมา ครับ
คล้ายกับถุงเสื้อผ้า
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็พากันเดินเลี้ยวขวาผ่านกล้อง

เด็กผู้หญิงถือถุงเห็นไหมคะ นี่นะฮะ

แล้วก็เดี๋ยวจะเดินผ่านกล้องไป

แล้วสักพักก็เดินกลับไปที่หน้าห้องเหมือนเดิม
แล้วก็เหมือนกับเขาคุยกันน่ะนะคะ ครับ
แล้วเด็กผู้หญิงก็ให้เด็กผู้ชายถอดรองเท้า
แล้วเด็กผู้หญิงหิ้วรองเท้าให้
แล้วก็เดินเข้าห้องไป

ระเบียงหลังห้องอะคือตอนแรกเหมือนกับ

เหมือนที่บีเขาบอกว่าแม่อาบน้ำอยู่พี่นอนอยู่ในห้อง
คือจังหวะนี้เป็นช่วงที่เด็กผู้หญิงให้แฟนนุ่มไปหลบในครัว
เพื่อเตรียมมีดที่จะใช้ก่อเหตุค่ะพี่อุ๋ย
คือที่ให้ถอดรองเท้าอาจจะไม่อยากให้ได้ยินเสียงว่ามีเสียงรองเท้าอีกคนนึงเดินมาหรือเปล่า
น่าจะอย่างนั้นอยากจะให้เบาที่สุดไม่ให้มีร่องรอยไม่ให้มีรอยเท้าไม่ให้มีเสียง
นี่แสดงว่าเวลาที่จะคิดไตรตรองของเขามีเยอะมากนะ
แต่ว่าเขาไม่รู้สึกว่าเขาจะระงับสิ่งที่จะทำกันเลยนะ
แล้วหลังจากนั้นไฟดับอีกรอบหนึ่งนี่ คาดว่าก่อเหตุแทงคุณแม่ไปแล้วตั้งแต่ตอนนั้น โอ้โห
จนมีคนแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะกู้ชีพกู้ภัยตำรวจมาเต็มเลยครับ
วงจรปิดสี่ทุ่มกว่าเจ้าหน้าที่ก็พาเด็กออกมา
แล้วชาวบ้านก็กรูเข้าไปก็จะไปรุมประชาธรรมตามภาพเมื่อสักครู่นี้ที่ให้คุณผู้ชมดูไป
แต่อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดไม่ใช่ภาพจากนักข่าว
นี่ค่ะตั้งแต่ก่อน ใช่ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุจนหลังก่อเหตุเสร็จเรียบร้อย บางคนถึงตัวเลยนะ
ทีนี้ที่ บีเนี่ย หรือแม้แต่เอแฟนหนุ่มของเขาอ้างว่า แม่ของบีที่เป็นผู้ตายเนี่ยเขากีดกันความรัก
หรือจะอ้างอะไรต่างนานาเรื่องถูกต่อว่าดุด่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะความจริงแล้วคุณแม่เนี่ยเขารักลูกสาวมากนะฮะ อืม
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยวันนี้ลงพื้นที่ไปที่ห้องพัก
อาคารจุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เกิดเหตุนี่ทางนิติเขามาปิดไว้ก่อน
ต้องรอให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเพิ่มเติมด้วย
เป็นห้องเช่านะเขามาเช่าห้องอยู่ที่นี่นะครับ
แม่แล้วก็ลูกสองคน

คือเพื่อนที่อยู่ห้องข้างเนี่ยบอกกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนเกิดเหตุ
กำลังนั่งกินหมูกระทะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของอาคาร
แล้วได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
จากนั้นก็เห็นลูกชายของผู้ตาย

เอเด็กหนุ่มวัยสิบหกปีเนี่ยจ้วงแทงมาแล้วจนบาดเจ็บ
ตอนนั้นก็พยายามเข้าไปช่วยกันเรียกรอปภนะ
ชาวโบ้งชาวบ้านก็ไปช่วยกันนะครับ
มันชุลมุนมากรอปภก็มาถึง
เจอคนก่อเหตุทั้งสองคนนะฮะ
คือโดยเฉพาะเด็กหนุ่มวัยสิบหกปีเนี่ยเอเนี่ย
คือที่เห็นเนี่ยเขาพยายามจะหนีด้วยนะฮะ
ไม่ใช่ว่าอยู่รอมอบตัวนะ
ชาวบ้านบอกว่าเนี่ยเอเนี่ยพยายามจะหนีด้วย
แต่รอปภของอาคารบอกว่าอย่าหนีนะไม่ต้องหนี
ถ้าหนีเจ็บตัวเปล่า เขาก็เลยยอมนั่งลงอยู่กับพื้น
แล้วตำรวจมาถึงก็คุมตัวไว้ได้
ก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อวันที่ห้าเมษายน
เมื่อคืนนี่คือเจ็ดเมษายนใช่ไหม ค่ะ
เพื่อนที่อยู่ห้องข้างเนี่ย
บอกว่าตัวของผู้ตายเคยส่งข้อความมาหา
ส่งข้อความมาคุยเรื่องลูกสาว
บอกเนี่ยลูกสาวหนีออกจากบ้านไปอีกแล้ว
ติดต่อไม่ได้เมื่อห้าเมษายน
จนกระทั่งมาเจอลูกสาวของผู้ตายอีกครั้ง
ก็คือเช้าวันที่หกเมษายน
แล้วก็ตามตัวให้กลับมาที่ห้องพัก

เขานัดแนะกับแฟนนุ่มให้มาหาเมื่อคืนนี้
ไปกับผู้ชายคนนี้ ไปอยู่กับผู้ชายคนนี้
ไม่ได้ไปที่บ้านผู้ชายเขาว่านัดกันที่ที่วัดนัดกันที่วัด
มาคุยเคลียร์กันที่วัดแล้วก็เอากิ๊บตัวกิ๊บกลับมา
พี่แดงก็ไม่เคยรู้ว่าลูกมีแฟนนะแกก็ไม่ได้มีเวลาเนอะ
แกก็เหมือนไม่รู้เลยอะแล้วแกก็เพิ่งจะรู้วันนั้นแหละว่ากิ๊บไปกับผู้ชายนะพี่นา

เพื่อนของผู้ตายยืนยันกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าก่อนน่าจะเกิดเหตุสองวันเนี่ย
คุณแม่เขาออกตามหาลูกสาวจริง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

ลูกย้อนกลับมาที่บ้านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็นัดแนะให้แฟนนุ่มเนี่ย
มาฆ่าแม่แบบนี้เพราะว่ากีดกันในความรักเพื่อนบอกโอ้โหเสียใจมากสลดใจมาก
แล้วความจริงไม่เคยเห็นพฤติกรรมลักษณะแบบนี้มาก่อนด้วยซ้ำนะของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีคนนี้
แกก็ถามว่าป้ารัฐเห็นลูกหนูไหม เราก็บอกเห็นนะพี่เห็นเมื่อกี้เนี้ยว่าประมาณบ่ายสามบ่ายสี่เพราะเราจะตั้งร้านใช่ไหม
ก็เห็นแล้วประหลัดเห็นตอนไหนเห็นเขาสอนจักรยานเข้าไป เราก็บอกงี้แล้วทีนี้แกก็บอกเนี่ยหนูติดต่อไม่ได้เลย
แกบอกว่าซ้อนจักรยานผู้หญิงผู้ชายเราบอกผู้หญิงผู้หญิงตัวผอมนะก็จำได้ลูกแกนะเห็นข้างหลังก็จำได้เพราะผมมันฟูฟู
วันที่แกตามหาลูกนี่คือวันที่เท่าไหร่
ก่อนเกิดเหตุนี้สองวัน

ไม่เจอเพราะเมื่อวานป้าไปสุพรรณไปเอามะม่วง
ปีที่ผ่านมาพี่น้องคู่นี้ก็คือเขา
ก็คือว่าพี่เขาก็จะไปเข้าเวรทุกวันเป็นรอปภเขาก็จะเดินผ่านทางนี้ทุกวัน
แล้วบางทีเขาก็จะมาซื้อโรตีกินแล้วก็ไอ้ตัวเล็กเนี่ย
ตัวเล็กเนี่ยเวลาแม่เขาใช้แม่เขาใช้ให้มาเอาของที่ร้านเนี่ยนะ
แกจะซื้อแล้วแกจะฝากไว้แล้วตัวเล็กก็มาเอา
ก็ไม่มีไม่มีปฏิกิริยาว่าจะเป็นเด็กอะไร
นี่ป้ารัฐเขาก็ฝากมายังทีมข่าวของเราด้วยนะฮะ
ค่ะว่าเป็นห่วงลูกชายของผู้ตายที่บาดเจ็บเหลือเกินอืม
เพราะว่าป้ารัฐบอกว่าได้ยินเขาพูดตลอดประมาณว่าถ้าแม่ไม่อยู่เนี่ย
เขาก็จะไม่อยู่เขาก็จะฆ่าตัวตายเหมือนกัน
ซึ่งพอมาเกิดเหตุการณ์เนี่ย
แล้วคุณแม่เขาเสียชีวิตแล้วลูกชายเขาบาดเจ็บอยู่เนี่ย
นี่คือเขาสุดเลยนะแล้วความรู้สึกของลูกชายอะ
ที่เห็นแม่ถูกแทงตายต่อหน้าต่อตา

แล้วคนที่แทงมาร่วมแทงก็เนี่ยน้องสาวตัวเอง
ก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลเรื่องสภาพจิตใจ
ของพี่ชายเขาหน่อยนะฮะของลูกชายเขานะฮะ
พี่ชายของคนคนที่วางแผนก่อเหตุอะ น่าเป็นห่วงจริงค่ะ
คุณผู้ชมคะมาฟังข้อมูลจากพ่อของนายเอผู้ก่อเหตุดูหน่อย
คือตำรวจสพบังพลีเนี่ยค่ะก็คุมตัว
ไปที่สารเยาวชนและครอบครัวนะคะ
คุมตัวผู้ก่อเหตุเพื่อขออำนาจศาล
ให้สารตรวจสอบควบคุมตัวแล้วก็ร่วมสอบปากคำ
ซึ่งก็ต้องมีการร่วมกับสหวิชาชีพอายการหรืออะไรแบบนี้นะคะ

ทีนี้พ่อพ่อของในเอผู้ก่อเหตุวัยสิบหกอะมาหาลูกชายที่สภ.บังพลี
เจ้าหน้าที่ก็เบิกตัวทั้งสองคนในคดีผู้ต้องหาทั้งสองคน
ก็คือเด็กทั้งคู่มาขึ้นรถ
เพื่อไปสารเยาวชนและครอบครัวสมุทรปราการ
ก็เลยได้มีโอกาสได้เจอกับพ่อพ่อของในเอนะ
พ่อบอกว่า เอาจริงนะ ไม่รู้ว่าทั้งคู่เขาคบหากัน
เมื่อสามวันก่อนอยู่ดีลูกชายมาบอกพ่อ

ขออนุญาตครอบครัวแล้วคุยกันแล้ว
พ่อบอกว่าแต่พ่อก็แปลกใจเหมือนกันนะพี่อุ๋ยคุณผู้ชม
ตอนไปรับไม่เจอครอบครัวเลย ไม่เจอเลย
ไม่เจอใครเลยก็มีแต่เด็กผู้หญิงอยู่คนเดียวอะ
ก็รับมารับมาให้มาอยู่กับลูกชาย
ก็เขาบอกเขาบอกพ่อบอกแม่บอกครอบครัวแล้ว

ก็เลยนัดไปคุยกันที่ซอยสองหลังวัดหนามแดง
พ่อบอกว่าคือไม่อยากจะให้ มีปัญหาอะไรนะ

แต่กลายเป็นว่าทางแม่และพี่ชายของเด็กผู้หญิงอะนะคะ
บอกว่าไม่เอาไม่ยอมไม่ยอมให้ลูกสาวไปอยู่ด้วย
จะดำเนินคดีนะจะดำเนินคดีลูกชายพ่อข้อหาพรากผู้เยาว์นะ
เพราะลูกสาวอายุเพิ่งสิบสี่อืม
ทีนี้พ่อก็เลยบอกว่าอย่าเลยขอเถอะ
เดี๋ยวจะบอกลูกชายนะว่าให้เลิกคบกันยังเด็กอยู่
เดี๋ยวพ่อบอกลูกชายเองให้เขาเลิกคบ
แล้วพ่อก็บอกว่าเด็กทั้งคู่ซึมเลย
หลังจากวันนั้นหลังจากเหตุการณ์นั้น
ซึมไปเลยแต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นมา
โอ้โหต้องใช้คำว่ารวมหัวกันอะ
ไปฆ่าแม่ของเด็กผู้หญิง
ลูกมีการระบายมีการพูดคุยอะไรกับพ่อ อ๋อ ก่อนหน้านั้นก็ เขาหนีตามมานะแต่เขาไม่บอกผมว่าเขาหนี
เขาบอกว่า บอกพ่อบอกแม่บอกพี่แล้ว ผมก็ถามเขาถามถามเขาย้ำเขา ถามย้ำย้ำย้ำย้ำ เขาบอก บอกพ่อบอกแม่แล้วบอกพี่แล้ว
ไม่มีปัญหาอ้าวไม่มีปัญหาพอก็ตกคืนแม่กับพี่เขามาตาม

ส่งผู้หญิงคืนแม่เขาไป
ตินิสัยใจคอโอ้ดีมากครับ

เขาชอบเก็บตัวอยู่ในห้องคนเดียว
นี่คือพ่อของในเอผู้ก่อเหตุนะคะ
ในเอเองเนี่ยพอเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวขึ้นไปบนรถใช่ไหม

สิ่งที่เขาพูดออกมาก็คือเขาขอโทษครอบครัวของเขาเอง
เขาขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิต
เขาบอกว่ามันเป็นอารมณ์ชั่ววูบคุณผู้ชม
เขาบอกว่าก็เนี่ยก็แม่กิดกันไม่ยอมให้คบหากันเอง
โกรธตัวเองมากเกินไปหรือว่าโกรธคนอื่นมากเกินไป
สิ่งที่ลงมือมาผมก็อยากจะขอโทษผู้เสียหาย

สิ่งที่ทำไปมันอาจจะเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
หรือเป็นเพราะผมโกรธตัวเองมากเกินไป

เราโกรธเราโกรธเครื่องอะไรกับแม่เขาอะ ก็

เป็นเรื่องแบบไม่ได้คิดไม่ให้เขาขากัน

ก็ฝากบอกผู้เสียหายว่าผมขอโทษนะครับ
นี่คือคำพูดของผู้ชายอายุสิบหกปีคนนึง
ที่เอามีดกระหน่ำแทงแม่ของแฟนสาว

แล้วก็น้ำเสียงของ เด็กผู้ชายวัยสิบหกคนนี้

น้ำเสียงนี้นิ่งมากนะ นิ่งเรียบเฉยมาก อืม
นัดทางสหวิชาชีพร่วมสอบปากคำ
เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่รู้จะทำแผนได้หรือเปล่านะ
อาจจะไม่นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะ

หลักฐานมันชัดนี่ว่าก่อเหตุอะไรกันบ้าง
หรือพยานที่เป็นพี่ชายของเด็กหญิงวัย๑๔

เด็กหนุ่มวัยสิบหกปีที่บอกออกมาเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ

แต่ความจริงแล้วถ้าดูจากภาพในกล้องวงจรปิด
ในคืนวันเกิดเหตุเมื่อวานนี้เนี่ย
เขามีเวลาคิดตรึกตรองนานทีเดียวนะฮะ

ตั้งแต่เย็นนะที่เดินมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่เนี่ย
เดินอย่างช้าไปนั่งรอ
คือมันไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบหรือบันดาลโทษะหรือโมโห
เดี๋ยวนั้นปัจจุบันทันด่วนแล้วควบคุมอารมณ์ไม่ได้แล้วก่อเหตุ

เธอแม่เรากีดกันไม่ให้คบกัน
เราวางแผนไปฆ่าแม่เราเถอะ
เขาก็บอกว่าเขาไม่ฆ่าก็ได้เขาใช้ไปฆ่าคนนะฮะ

ไม่ใช่แค่แม่นะเขานัดแนะทั้งแม่ทั้งพี่ชายนะฮะ

มันคิดแบบนี้เกินเด็กโทษจะถึงแบบไหนอะไรยังไงหรือเปล่า

พูดตรงนะผมก็ไม่ได้มามาซ้ำเติมอะไร
ไม่ได้หมายถึงว่าเอเขาจะต้องมาร้องไห้ฟูมฟาย
ถึงจะแสดงถึงความสำนึกผิดอย่างแท้จริงนะ
แต่ ขออนุญาตนะ ค่ะ
อย่างพ่อของเอที่บอกลูกชายมาบอกว่า
จะพาแฟนอายุสิบสี่มาอยู่ที่บ้านด้วย
ถ้าเป็นผมผมก็จะต้องบอกลูกผมว่า
โอ้โหลูกไม่ได้หรอกอย่างนี้ตำรวจจับทั้งพ่อทั้งลูกโดนกันทั้งคู่นั่นแหละ
ใช่ก็ลูกพ่อก็เพิ่งสิบหกเองอะ
จะอยู่ดีเอาแฟนสาวอายุสิบสี่มาอยู่ด้วยกันที่บ้านเนี่ยนะ
พ่อต้องเตือนลูกด้วยนะต้องห้ามลูกด้วยซ้ำ
หรือถ้าจะคบกันเนี่ยมาเดี๋ยวพ่อไปคุยกับพ่อกับแม่เขาฝ่ายหญิง
ให้อยู่ในสายตาแล้วพ่อเองก็ควรจะได้คุยกับคุณแม่ของฝ่ายหญิงเขาด้วย

ไม่ใช่ลูกบอกเอาทางบ้านนู้นก็ตกลงแล้วพ่อสุดท้ายเนี่ยเขามาตาม
เขาบอกโอ้ยเขาจะเอาเรื่องดำเนินคดีนะพอไปบอกเด็กมันว่าเฮ้ยบ้านนู้นเขาไม่เขาไม่ให้คบกันนะ
ต้องให้แฟนกลับไปอยู่บ้านที่พ่อบอกเห็นเขาซึมไปเลยทั้งคู่อะ
ทีนี้เขาไปคิดอะไรกันเนี่ยมันไม่ทันแล้ว มันไม่ทันแล้วเนี่ยเหตุ
มันบานปลายมาถึงขนาดนี้แล้ว วันนี้นายแพทย์สุริยเดลทีปาตีนะครับ
ท่านเป็นกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กและวัยรุ่น
เป็นผู้มนวยการศูนย์คุณธรรมเนี่ยท่านก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเอาไว้เรื่องนี้เหมือนกันนะ
หลังจากเกิดคดีนี้ขึ้นนะครับเอาลองฟังคุณหมอเดลหน่อยนะฮะ
ถ้าเกิดว่าตัวเบรกเกอร์ไม่ดีก็คือว่าจิตสำนึกในการที่จะเข้าใจได้ว่านี่คือแม่
แล้วการให้อภัยในมุมของตนเองไม่มีเนี่ย
เวลาที่มีอารมณ์แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากได้อยากมี
ตัวอันนี้ก็คือเรียกว่าในแง่ของจิตสำนึกกับทักษะรู้คิดไม่มี
มีมีจุดอ่อนแล้วก็มีบกพร่องเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ไปไม่ได้ที่ไม่มีความเครียดคือความเครียดมันเกิดขึ้นได้กับทุกคน
การจัดการความเครียดที่ไม่ใช้อารมณ์และใช้ความรุนแรงเป็นทักษะปฏิบัติที่แม้แต่ผู้ใหญ่กับเด็ก
ก็ต้องทำต่อกันเรื่องบางเรื่องที่ไม่ได้ต้องการที่จะคุยกับพ่อแม่จะไปคุยกับใครได้
ยิ่งถ้าเกิดพี่เลี้ยงแบบนั้นเนี่ยเข้าใจด้วยไม่ต้องการให้ใครทำผิดกติกาบ้านเมือง
กลไกนี้น่าจะเป็นทางออกที่ดีให้กับประเทศได้ครับ
คือคุณหมอเดลเนี่ยก็แนะนำว่าการจะแก้ปัญหาการใช้ความรุนแรงในครอบครัวเนี่ย
คือพ่อแม่แล้วก็ลูกที่เป็นวัยรุ่นในปัจจุบันเนี่ยในยุคสมัยนี้เนี่ย
ต้องมีวิธีการในการอยู่ร่วมกันอย่างเข้าใจให้ได้
สร้างบรรยากาศอบอุ่นในบ้านผู้ใหญ่ก็ต้องเป็นผู้ฟังให้มากขึ้น
ใช้คำถามที่เป็นปลายเปิดหน่อยในการพูดคุยกับเด็กอย่าไปปลายปิดอย่างเดียว
ดึงลูกมามีส่วนร่วมในการตั้งกฎเกณฑ์สร้างวินัยในบ้าน
แล้วตัวผู้ใหญ่ก็ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีอย่าไปใช้ความรุนแรงให้เด็กเห็น
เดี๋ยวเด็กก็ทำตาม แล้วก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยอะไรประมาณอย่างนี้ ค่ะ
ความจริงมีอีกเรื่องหนึ่งที่คุณพ่อของน้องเอเขาบอก
เด็กผู้ชายที่บอกลูกชายก็เรียนดีดูเป็นเด็กดีอะไรอย่างนี้
แต่ชอบเก็บตัวอยู่ในห้องคนเดียวเนี่ย

ค่ะ ยังไงต้องลองดูด้วยนะฮะบางทีเด็กอยู่คนเดียวเยอะเนี่ยไม่รู้เขาคิดอะไรบ้างนะฮะ
คือข่าวนี้คุณผู้ชมไม่รู้จะเลือกคำพูดไหนดีนะว่ามาบอกว่ารู้สึกยังไงบ้างกับข่าวนี้
มันหลายความรู้สึกอะมันสะท้อนปัญหาสังคมมันสะเทือนใจมันหดหูใจมันเศร้าใจ
โดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่แล้วมีลูกแล้วแบบ คนในวงการบันเทิงหลายคนอะพี่อุ๋ยคุณผู้ ชมคะครับ
ก็โพสต์ข้อความเลยนะแล้วก็เนี่ยออกมาพูดกันเกี่ยวกับคดีนี้มันเป็นข่าวใหญ่นะ
โอ้โหพี่บุ๋มปนัดดา คุยกับทีมข่าวของเราบอกว่าพี่บุ๋มก็เป็นแม่แล้ว เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยมีลูกสาวด้วย ลูกสาวคนเดียวด้วย ครับ อืมใช่ฮะ ครับ
ข่าวนี้พี่บุ๋มบอกมันนั่งทบทวนเลย ว่าหนึ่งการเลี้ยงดูลูกด้วยการดุด่าหรือสร้างความกดดัน มันถูกต้องไหม
สองตัวเด็กเองอะก็ต้องเปลี่ยนมุมมองไม่ใช่เห็นการฆ่าแกล้งกันเป็นทางออกของปัญหา
เรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็สอนพวกเราสองทางด้วยกันว่าหนึ่งการสอน

พ่อแม่ผู้ปกครองต้องคอยชี้แนะด้วยค่ะ
แล้วเหตุการณ์อย่างนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งนี้ครั้งแรกนะ

แต่ว่าเป็นผู้มีพระคุณกับหลานหรืออะไรเงี้ยเยอะมากเนี่ย

คือมันเป็นมุมมองที่สะท้อนให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้วัย
มันเกิดอะไรขึ้นกับวัยรุ่นตอนนั่งอยู่กันในรถนี่แหละ
น้องก็เห็นก็จะบอกน้องว่าคือจะใครก็แล้วแต่
ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่การแก้ปัญหาทุกอย่าง
ต้องใช้วิธีการเจรจาการคุยด้วยเหตุและผล
เราจะไม่มีการใช้ความรุนแรงกับใครใดทั้งสิ้น
ไม่ต้องว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่หรอก
จะกับเพื่อนกับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือมันไม่ได้เลย
อะไรก็แล้วแต่เพราะบางทีเด็กไปเสพสื่อเองอะ
ความรุนแรงมันเกิดขึ้นแล้ววิจารณญาณหรือความคิดเขาอะ

ในการที่เขาจะไต่ตองอะไรหลายอย่าง

แต่สิ่งสำคัญที่สุดกับผู้มีพระคุณเราต้องสอนเลย
ไม่ว่าจะกับลูกกับหลานกับใครก็แล้วแต่
ปัญหาเวลามันเกิดขึ้นไม่ควรใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา
เจรจาคุยด้วยเหตุด้วยผล อันนี้สำคัญที่สุดค่ะ อืม
จริงความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือความรักของคุณพ่อคุณแม่นะคะ
เด็กสองคนนี้จะอ้างว่ารักกันแม่กีดกันแล้วไปฆ่าแม่เนี่ย
โอ้โหก็ไม่รู้จะใช้คำพูดยังไงดี
นี่ผมก็จุกเลยเนี่ยอึ้งไปเหมือนกันนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น